เคยมีคนรู้จักที่ขี่รถหวาดเสียวไหมขับรถหวาดเสียวไหม ค่ะ
ปกติมันจะมีข้อหาขับขี่ประมาทหวัดเสียว คุณผู้ชมฮะ คนเป็น ใช่
ข้างคือเมียอุ้มลูกน้อยอยู่ถึงขั้นว่าเปิด
ประตูรถลงมาขอความช่วยเหลือเลยอะ
ไม่ต้อง ลูกผมเมียผม ครับผมใช่ใช่ใช่ จะอยู่กับเขาใช่ไหม ทำแบบนี้ก็ไม่ขึ้น ถ้าทำแบบนี้ก็ไม่ขึ้น ถ่ายคลิปเลยเอ้าถ่ายเลยถ้าอยากจะถ่ายใช่พี่อยากจะถ่ายใช่ไหม ผมไม่ได้ถ่ายผมถามบอกว่าพี่ขับรถอย่างนี้ไม่ได้
ใช่ผมยอมรับว่าผมขับรถผิด ผมยอมรับ ไม่ต้องเอาคนอื่นมาอ้างมันอยู่ที่ตัวเธอ เธอเป็นคนผิดเธอทำมาอย่างเงี้ยนี่กับลูกอะเธอคิดถึงหน่อยสิ ถ้ามันเกิดขึ้นมาจะทำยังไง จริงเลยดอม นี่ก็ลูกอะ นึกถึงลูกบ้าง
ลูกอยู่ลูกห้าเดือนเอง

เออขับแบบนี้นี่แค่ตอนถอยนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
ตอนอยู่ระหว่างบนถนนเนี่ย ไม่รู้ขับปาดอะไรมาบ้างคนไปอะ
แล้วเป็นรถใหญ่ไงคุณผู้ชมคนเป็นภรรยาก็เลยทนไม่ไหว
ลงจากรถมาขอความช่วยเหลือจากคนในร้านอาหารที่นั่งกินข้าวอยู่นี่นะ
เขาต้องมาช่วยกันช่วยกันห้ามแล้วก็พยายามบอกพี่พี่ใจเย็นพี่ใจ
นั่นนั่นเมียพี่นะ ฝั่งผู้ชายอะฝั่งตัวสามีก็บอก
นั่นเมียผมนั่นลูกผมเหมือนพยายามบอกไม่ให้คนอื่นมายุ่งครับ
นี่เกิดขึ้นหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
ตอนสามทุ่มวันเสาร์ที่ผ่านมาแปดกรกฎาคม
แล้วขณะที่คนในร้านพยายามช่วยพูดให้พี่ผู้ชายเขาใจเย็นลง
กลายเป็นว่าพี่ผู้ชายหัวร้อนขึ้นมา จะไปเอาไม้มาตีคนในร้านฮะ

ส่วนลูกค้าก็ตกใจครับ
แล้วก็ต่างภาวนาให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
ให้กลับอย่างปลอดภัยแล้วพี่ผู้ชายจะขับรถแบบไม่ประมาท
เสียวแบบนี้อีกนะโอ้โหดูถอย
แต่ถ้าผมขับรถเร็วนี้ไม่ได้เลยนะจะมีกล่องควบคุมพฤติกรรม
อยู่ข้างพอเร็วหน่อยปั๊บกล่องพฤติกรรม หันควับเลย หันควับ